ก่อนหน้านี้นะคะมีการเลื่อนออกไปละหนึ่งครั้ง
สำหรับการประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
บอกว่าวันที่หนึ่งเมษายนคนเขาก็ซื้อ
แต่หลังจากนั้นมีการประกาศเลื่อนออกไป
จากวันที่หนึ่งเมษายนไปเป็นสองพฤษภาคม
หลายคนกำแน่นเลยรออีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวได้ตรวจรางวัล
พอใกล้จนถึงสองพฤษภาคมเอาเลื่อนออกไปแล้ว
อีกแล้วรอบสองเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ
จากคนที่ซื้อไว้รอลุ้นรอแล้วรอเล่าแล้ว
คนที่เขารอเช่นเดียวกันและขาดรายได้ได้รับผลกระทบโดยตรง
ก็คือบรรดาผู้ค้าสลากนั่นเองนะคะ
ผู้ค้าสลากเมื่อวานี้รวมตัวกันประมาณหนึ่งร้อยคนค่ะ
รวมตัวกันที่หน้าสนามบินน้ำก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่นนทบุรีนั่นนะคะ
เขาทำอะไรเขาร้องเรียนแบบไหนไปดูภาพกันค่ะ
เผาไฟทิ้งดีไหมเผาไหมเพราะว่ามันอยู่มันก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอยู่ก็ไม่รู้คุณจะเลื่อนไปวันไหนอีกอะ แล้วคุณการันตีได้ยังไงว่าสิบหกพฤษภาคุณออกแน่แล้วพอออกแล้วฉันจะไปขายให้ใครอะไปขายให้ลูกค้าลูกค้าก็บอกว่ากูไม่ซื้อหรอกแม่งก็เลื่อนอีก
กูซื้อวันนี้พรุ่งนี้มันก็เลื่อนอีกซื้อเดือนนี้เดือนหน้ามึงก็เลื่อนอีก
แล้วถามว่ามันจะไปขายให้ใครอะขอร้องเถอะขอให้ฉลากออกก่อนเถอะงวดนี้
แล้วมียังไงก็ขอให้ค่อยคุยกันขอให้พวกเราได้อยู่รอดก่อน
เนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่าบอกว่าออกแน่ออกแน่แหละแต่ไม่รู้ว่าออกวันไหน
แล้วมันจะขยับไปอีกเมื่อไหร่ลูกค้าเองฟังแบบนี้เขาก็ไม่มั่นใจ
เขาก็เลยไม่ซื้อเก็บไว้ดีกว่า ใช่ค่ะเพราะว่าประธานบอร์ดสลากเองก็บอกว่า
หกพฤษภาที่บอกว่าจะออกอะไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณ
เอาอีกแล้วเหรอ ถ้าไปอีกเนี่ยโอ้โหเขาได้รับผลกระทบโดยตรง ใช่
เพราะบางคนกู้เงินมาซื้อแล้วนะสลากบางส่วนเตรียมขาย
แต่ทีนี้ปัญหาคือมันไม่มีคนซื้อ เออนี่แหละ คุณจม
ผู้ค้าสลากรายย่อยพูดเป็นเสียงเดียวกันไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนออกรางวัล
เพราะจะทำให้ผู้ค้าแน่นอนเลยขาดรายได้ขอให้กองสลากพิจารณาทบทวนการออกรางวัลใหม่
หรือถ้าทบทวนแล้วมันมีความจำเป็นจริงมีแผนไหม
สำหรับการเยียวยาให้กับผู้ค้าด้วยการรับซื้อสลากคืนหรืออะไรก็ว่าไปเยียวยาเราหน่อย
หากกองสลากยังยืนยันในการตัดสินใจอย่างเดิมและยิ่งไม่มีแผนนะ
เขาบอกเขาจะนัดกันรวมตัวครั้งใหญ่เลยเพื่อขอความเห็นใจจากคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ไอ้รับซื้อคืนเนี่ยคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องเยียวยา แล้วถ้าเกิดมันหลุดสองมาตรการนี้ไม่ได้อีก
คุณก็ต้องการันตีว่าวันที่สิบหกพฤษภาคุณจะไม่เลื่อนอีกนะครับ
แต่ตรงนี้ไม่มีใครการันตีให้เราได้เลยซึ่งเราก็เลยต้องว่ามติของเราอันดับหนึ่งก็คงต้องให้รับซื้อคืน
ณเวลานี้หลังจากวันนี้ ถามว่าถ้ามติออกมาว่าเลื่อนแล้วเนี่ยทางกลุ่มของเรามีการเคลื่อนไหวแน่นอน
เพราะเราบอกเลยว่าเราไม่ยอมรับเราไม่ยอมรับเราไม่ยอมรับมติตรงนี้
เขาถือว่าทางทางกองฉลากดูแลแต่อีกฝั่งหนึ่ง ใช่
ทางกองฉลากไม่ได้ดูแลทางฝั่งเราเลย
สองเรื่องแน่แล้วที่คุณพัชระอนันตสินในฐานะประธานบอร์ดสลากบอกว่าทำไม่ได้
ก็คือหนึ่งการรับซื้อสลากคืนเพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
สองไม่รับปากนะคะว่าสิบหกพฤษภาที่ว่าจะออกเนี่ย
ออกได้จริงหรือเปล่าจะเลื่อนไปอีกหรือไม่
ฟังดูสองข้อที่พูดมาเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะ
ผู้ค้าไม่ได้อะไรเลย ดูเหมือนไม่มีความหวังอะไรเลย อะนี่เป็นกลุ่ม ค่ะ
นนทบุรีก็คือปริมณฑลรวมถึงกรุงเทพ
ต่างจังหวัดเขาก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดราชบุรีผู้ค้ารายย่อยค่ะ
เขาบอกว่าที่ต้องผิดปิดเนี่ยเพราะว่ากู้เงินมาลงทุน
งวดนี้กางไปกระจายไปเปิดร้านไปทุกวัน
คนขายมีแต่คนซื้อมันไม่มี
หมุนเวียนที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ไม่มีเพราะมันขายไม่ได้นี่แหละ
เจ้าของแผงขายสลากรายหนึ่งนะคะระบุว่าการออกรางวัลงวดที่สองพฤษภาคม
เขาก็หวังนะเอารอมาหนึ่งเดือนหวังจะช่วยระบายสลากที่เขามีอยู่ในสต๊อกได้
ผู้ค้าสลากรายย่อยบอกว่าตอนนั้นก็พร้อมนะที่จะเสี่ยง
คือขายได้ขาดทุนก็ขายแต่ตอนนี้พอมันขยายไปอีก
มันยิ่งไม่มีคนซื้อหนักเลยคือบอกว่ามันจะเหลือบานแบะแบบเนี้ย
บางคนกู้มาลงทุนนะคะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะคะ
กู้มาลงทุนเป็นแสนแล้วนึกภาพขายไม่ได้อะหนี้ที่กู้มาก็ต้องใช้คืน
ใช่ แต่ว่าของธนาคารของรัฐเรื่องของสลากเนี่ยไม่เลื่อนนะคะ
ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่างวดของวันที่ สิบหก เมษายน สอง พฤษภา สิบหก พฤษภา
จะไม่มีการขายสลากถูกไหม